เทคนิคดีที่สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ
กับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงกบ

เขามีวิธีการในการสยบสงครามกบในบ่อเลี้ยงกบ

เขาว่าว่าบางทีมันอยู่เยอะมันทะเลาะกัน กัดกัน

วิธีการเขาทำอย่างไรให้กบมันรักไข้กัน

ติดตามกันเลยในช่วงของ เกษตรทำ เงิน เกษตรทำเงินเกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงิน
ได้ง่ายๆ โอ้โหโอ้โห ดูสิครับกบเหล่านี้กระโดดโลดเต้นกันใหญ่เลย
แล้วถ้าจะหยุดให้กบเหล่านี้อยู่นิ่งต้องทำอย่างไรครับ

ษตรกรที่นี่นะครับเขาเลี้ยงกบกว่า สองพันห้าร้อย ตัว
ที่สำคัญนะต้องเลี้ยงให้กบเนี่ยโตเร็วสุขภาพดีไม่กัดกันเอง
ที่นี่เขามีเทคนิคทำเงินครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ตำบลนาบินหลาอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
มาเจอกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกบให้อารมณ์ดี

ด้วยการปรับพื้นที่หลังบ้านเป็นบ่อซีเมน
เลี้ยงกบเลี้ยงปลาทำมานานกว่าหกปีแล้วล่ะครับ
ตาลิศครับกบที่นี่ตัวโตทั้งนั้นเลย
แถมมีเพลงฟังตลอดทั้งวันเพราะอะไรล่ะครับเนี่ย
มันไม่ลุกเลยพอเปิดเพลงแล้วมันหยุด
อ๋อมันอยู่นิ่งเลย อยู่นิ่งเลยฟังเพลง
พอเปิดเพลงแล้วมันอยู่นิ่งแต่พักเดี๋ยวก็กินกันเต็มหมดเลย

แล้วคนล่ะครับชอบฟังเพลงลูกทุ่งด้วยไหมล่ะครับ

ฮ่า

การเลี้ยงกบให้ได้น้ำหนักดีกินอาหารได้ดีไม่กินกันเอง
ก็มาจากการเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังทุกวันนี่แหละครับ
เปิดเพลงแล้วนิ่งแต่พอปิดเพลงแล้วก็จะมีอาการหงุดหงิด
ดุร้ายกัดกันเองบ้างกระโดดหนีบ้าง
กบเลยโตได้เร็วเพราะว่ารักเสียงเพลงครับ

แต่ละบ่อก็จะมีกบอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตัวครับ
กบของตาริสเนี่ยจะเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือน

น้ำหนักดีนะหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยต่อสามตัว
ขายในราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท
ลูกค้ามาขอซื้อกบถึงบ้านเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ เอาไปลองปรับใช้กันดูนะ ค่ะถูกต้องก็ถือว่าเป็นการแบบว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้เนาะคนที่เกษตรกรที่เพาะเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะในช่วงทีนี้ ครับ